จังหวัดนครราชศรีมาเกษตรกรเขาหันมาปลูกผักบุ้งแก้ว
สร้างรายได้เป็นหมื่นต่อเดือนเลยนะครับ
บางคนบอกว่าผักบุ้งมันหาง่าย
มันขึ้นตามคลองตามไร่ตามนาสบาย
แต่ถ้าทำด้วยการปลูกแบบตั้งใจแล้วก็ขายได้ดีนะ

ไปกันที่ตะบนสะตะเคียนอำเภอเสริงสางจังหวัด
นครราชศรีมาไปเจอกับคุณประชาสุริยประสิทธิ์
เขาใช้แปลงนานะเนื้อที่สองไร่
หันมาปลูกผักบุ้งแก้วส่งขายให้กับตลาด
สร้างรายได้วันละก็เป็นร้อยประมาณห้าร้อยได้

เขาบอกว่าสร้างรายได้ถ้านับแค่ต่อเดือนนะ
เอาแบบเหมาแหละเดือนหนึ่งก็เป็นหมื่นเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าทำนานแล้วมันขาดทุน
ผลผลิตข้าวที่ได้เนี่ยมันไม่ดีพอไม่ได้สร้างกำไร
หันมาปลูกผักบุ้งแก้วดูบ้าง
คุณประชาบอกว่าที่นาของตนเป็นที่รุ่มต่ำฮะ

แอ่งกระทะเป็นแหล่งรับน้ำชั้นดี
น้ำมันท่วมบ่อยบ่อยเกินไปหนักเกินไป
ข้าวเขาเน่าเสียหายหมด
ก็ต้องไปหาพืชที่มันชอบอะชอบน้ำท่วมขังอย่างนี้
ก็ไปเจอกับผักบุ้งนี่แหละบอกชอบนักใช่ไหม
ชอบอยู่ในแหล่งชุ่มแฉะชุ่มชื้นใช่ไหม
งั้นก็จัดเลยสำหรับผักปุ้งแก้วเนี่ยนะครับ

และลงทุนน้อยได้กำไรดีเกินคาดครับ
วิธีการเขาบอกว่าง่ายแสนง่าย
นำท่อนพันธุ์มาปักลงในแปลงนานั่นแหละ
จากนั้นให้ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยทางน้ำแล้วก็ปุ๋ยทางใบ
ใช้เวลาครึ่งเดือนเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ศัตรูพืชหรือว่าโรคต่างเขาบอกว่าแทบจะไม่มีเลยนะ

ขายได้ทุกวันวันละประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
ขายกิโลกรัมละสิบสี่ถึงสิบห้าบาทแต่ช่วงหน้าแรง
ราคาพุ่งทะยานกิโลกรัมละสี่สิบบาท

ที่สร้างรายได้ดีนะน้องใบตองคุณชิสา

ใครที่สนใจปรึกษาหาความรู้กันได้
หรือจะไปขอต้นพันธุ์อย่าบอกว่าขอแล้วกัน

หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้นี่คุณประชา
ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า หก ห้า โอ้โหอยากกิน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ใส่ผักบุ้งผักบุ้งแก้วด้วย
เออกรอบผักบุ้งลวก